พิสิทธิ์คะตอนนี้ไม่เหลือชิ้นดีเลยนะคะ

เพราะว่าหลังจากประกาศมา

ขอชัดเจนกว่านี้จะไปอยู่ตรงไหนอะไรคือเงื่อนไข

และที่สำคัญที่ว่าเคยเป็นมิตร
ตอนนี้ก็เหมือนมุ่งหน้า
ประหัสประหารตัวคุณอภิษฎและประชาธิปัตย์เหลือเกิน

ไม่ครับ เพราะว่าผมคิดว่าในที่สุดแล้ววันนี้เนี่ย
เราต้องกล้าที่จะผลักดันให้การเมืองเนี่ย
หลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่
ผมประกาศอุดมการณ์ที่เป็นอุดมการณ์ของพรรค

ผมพูดความจริงเพื่อให้ประชาชนที่เขาจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาทราบ

มันสอดคล้องกับความต้องการของการเมืองไทยในอนาคต
ผมพูดถึงการหมดเวลาของทั้งการสืบทอดอำนาจเผด็จการ
เพราะผมมองไม่เห็นว่าประเทศไทยจะหลุดพ้นจากการเมืองแบบเดิมๆได้อย่างไร

เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้จะทำให้บางฝ่ายไม่พอใจ

ผมก็ยืนอยู่บนเวทีการเมืองมา ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย
ผ่านการให้ร้ายมาหลายต่อหลายเรื่องแล้วนะครับ
แต่ผมยังเชื่อมั่นว่าประชาชนแยกแยะออก
ว่าสิ่งที่ให้ร้ายมันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีหวั่นไหวครับ

เราจะไม่สามารถเดินไปสู่จุดหมายได้นะครับ
ผมประกาศเชิญชวนประชาชนทุกคนเนี่ย
มาร่วมกับประชาธิปัตย์

ผ่าทางตันออกจากวังวนนี้
ด้วยความแน่วแน่ว่าเราจะไม่ให้การเมืองมันย้อนกลับมาที่สุด

ถ้าเราไปคิดว่าเอ๊ะคนนั้นพวกหรือเปล่า

ผมตัดสินใจแล้วและผมพูดตั้งแต่วันที่ตัดสินใจ

ผมก็ยอมเพราะนี่คือการเมือง

แต่มันมีอยู่หลายแบบมากที่

เงื่อนไขที่ประชาธิปัตย์ตั้งไว้มันลำบากที่คนจะเข้าใจนะคะ
คือคือพักอื่นประกาศเหมือนประชาธิปัตย์แล้วไม่โดน

เพราะฉะนั้นคนถึงพยายามจะถามว่าตกลงคุณอภิษฎอะไรที่เรียกว่าสืบทอด อำนาจไม่สืบทอดอำนาจคะ คือ คือนี่

ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ต่างจากอีกที่หลายๆพรรคพูด
เมื่อสักครู่ไปอีกเวทีหนึ่งก็มีพรรคการเมืองหนึ่งพูดเหมือนผม
แต่ว่ามันมีความพยายามที่จะบังคับบอกว่าต้องมีการเลือกข้าง
มันมีการบังคับเพื่อที่จะให้เกิดการเผชิญหน้า
ให้คนไปเลือกตั้งด้วยความโกรธหรือความกลัว
ประชาธิปัตย์กำลังจะบอกว่าอย่าไปเลือกด้วยความโกรธหรือความกลัวเลยครับ
ถึงเวลาที่จะไปเลือกด้วยความหวังด้วยความเชื่อมั่นว่าเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็พูดชัดว่าเงื่อนไขผมเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ผมต้องดูแลใครจะมาร่วมเงื่อนไขที่ผมตั้งไว้
เรื่องสืบทอดอำนาจเรื่องการทุจริตผมต้องมั่นใจไม่งั้นผมก็ไม่ร่วม
นะครับก็ง่ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะเดินออกจากการที่พยายามที่จะบอกว่า
การเมืองเป็นเรื่องพวกมาเป็นการเมืองที่ว่ากันด้วยหลักการ แล้วก็เดินหน้าตามนี้
พลังประชารัฐทำยังไงเรียกสืบทอดอำนาจทำยังไงเรียกว่าไม่สืบทอดอำนาจคะ
คือข้อแรกนะครับ พลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคที่โครงสร้างพิเศษมาก
คือหัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคโฆษกพรรคที่เคยอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ ไม่มีใครลงสสเลย นะครับ
ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคเขา
เมื่อ ตัดสินใจว่าให้ประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาล ส่วนของผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็จบไปแล้ว
และเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคพลังประชารัฐอีกเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิก อ่า
ส่วนเมื่อเข้าสู่การเป็นการร่วมรัฐบาลหรือทำงานด้วยกันถ้าจะทำเนี่ยคนที่ผมต้องทำงานด้วยคือใคร
คนที่ผมต้องทำงานด้วยก็คือสสที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชน ซึ่งจะไม่รวมสี่ อดีตรัฐมนตรีที่ทำงานในรัฐบาลชุดนี้
แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็เพราะความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมาในช่วงห้าปี
เพราะฉะนั้นทีมเศรษฐกิจที่เคยทำงานมาห้าปีเนี่ยคงไม่ได้มาร่วมกับผมหรอก
คุณอภิษฎขออนุญาตท่านอื่นอีกนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวจะถามท่านอื่น